มาต่อกันที่หนุ่มหล่อกันบ้างดีกว่านะคะ

ตอนนี้ปีทองของเขาแหละเนาะ
ล่าสุดเห็นว่าคว้ามาเป็นพรีเซนเตอร์อีกนะจ๊ะ

ใช่นี่แหละคู่กันไม่รู้ว่าคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่า
และงานนี้เองค่ะเจ้านายก็ได้เคลียร์ข่าวเมาส์ข่าวลือ
ชาวเน็ตเขาแอบส่องความสนิทสนมกับเจ้านาย

น้องนาน่าเนี่ยที่เล่นเป็นลูกสาวปู่เมฆปู่เมฆ

เนี่ยดูว่าสนิทสนมกันเกินเพื่อนหรือเปล่า

หรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังเจ้านายหน่อยดีกว่านะคะ
ก็ในกองก็จะมีพี่ไอซ์พาริสนะครับ
พี่ไอซ์จูเน่ นาน่าแล้วก็เจ้านายที่เป็นสี่ตัว
สนิทสนมครับนาน่าก็จะอยู่โรงเรียนอินเตอร์
เพราะฉะนั้นเพื่อนก็จะอยู่กลุ่มเดียวกันอยู่แล้ว
พี่ลองไปถามก็ดูสิ ว่าอะไรเป็นไปไม่ได้หรือว่าน้องเขามีแล้ว แกล้งกันขนาดไหนแบบผมว่าเป็นไปไม่ได้หรอกคู่เนี้ย น่ารัก เออ
ครับน่ารักนะน่าเป็นคนนี้เลยดีอะไรนะครับ

ก็อันนั้นจะเป็นหน้าที่ของทางทีมงานครับที่จะให้น้ำให้หนมกันนะครับ
เจ้านายจินเจดดิฉันอ่านชื่อผิดมาตะกี้
นะคะแต่ว่าดิฉันว่านี่มาจากใต้เตียงเมื่อคืนเหมือนกันค่ะ
คือน้องนาน่าคนนี้เขาเล่นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งกับไอซ์พาริส
แล้วเมื่อวานนี้นะคะนักข่าวไปสัมภาษณ์แซวกันไปแซวกันมาเนี่ยเห็นไหม
พี่ไอจีบไหมน้องนาน่าบอกไม่มีค่ะ
แต่ถามไอซ์พาริสนะคะไอซ์จีบอันนี้หรือเปล่า

แล้วก็หัวเราะกันไปคุณผู้ชมไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะ
ว่าไม่ใช่เจ้านายแต่อาจจะเป็นไอซ์พาลิส

เจ้านายโยนระเบิดบอมไว้ชุดใหญ่เลย
บอกว่าถ้าเรื่องจีบไม่จีบเรื่องสนิทมากกว่าใครเนี่ย

นักข่าวก็ได้ตามไปต่อเลยจ้า